พาคุณผู้ชมไปดูมีทั้งบึงกาฬทั้งหนองคายทั้งอุบล
ไปเริ่มกันที่ที่แรกก่อนละกันค่ะที่บึงกาฬนะคะ
บรรยากาศเป็นยังไงคึกคักกันขนาดไหน
เขาบอกว่าที่บึงการคนไปรออยู่นะเจ็ดพันกว่าคน
ไปที่บ้านท่าศรีใดที่ตำบลดงบังอำเภอบึงโขง
บึงโขงหลงเนี่ยนะคะที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ย
นักท่องเที่ยวก็มารอชมกันแล้วก็ได้เฮกันลั่นสนั่นโขงเลยค่ะ
เพราะว่าบ้างไฟพญานาคเห็นไหม เห็นไหม
คือนี่เสียงลูกแรกที่ชาวบ้านเขาเห็นบ้างไฟพญานาคก็เฮกันสนั่นแบบนี้ค่ะ
คุณโรสลินพอลูกแรกแล้วเนี่ยมันก็จะมีลูกสองลูกสามตามมาอีกนะคะ
เขารอกันทั้งปีคุณเพราะว่าปีหนึ่งได้เห็นครั้งเดียวหลังจากที่ออกพรรษา
เออก็ผุดตามขึ้นมาค่ะตอนประมาณหกโมงสิบหกนาทีเมื่อวานนี้
แล้วหลายคนที่เขาเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้วพอมาเห็นแบบนี้เขาก็คิดว่า
โอ้โหเป็นบุญตาเหลือเกินที่ได้เห็นยกมือไหว้กันใหญ่เลยนะคะ
ส่วนจุดชมบั้งไฟพญานาคที่บริเวณลานพญานาคอำเภอปากคาดก็มีบั้งไฟพญานาคเนี่ย
ผุดขึ้นมารวมทั้งหมดสิบเจ็ดลูกนักท่องเที่ยวก็มารอชมที่จุดตรงนั้นเนี่ย
ประมาณ สามพัน กว่าคนนะคะ จากบึงกาฬแล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่หนองคายกันหน่อยค่ะ
ที่หนองคายเนี่ยก็คึกคักตลอดทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็มุ่งหน้าเข้าไปจับจองพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
ตั้งแต่ช่วงโอ้ยแดดยังออกอยู่เลยอะค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยอำเภอรัตนวาปี
คือทุกคนรอจะชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคจนฟ้าเริ่มมืดประมาณหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
บ้างไฟพญานาคลูกแรกเนี่ยผุดขึ้นมากลางแม่น้ำโขงที่บ้านท่าม่วง
ตำบลรัตนวาปีผุดมาห้าลูกหลังจากนั้นก็เกิดกันต่อเนื่องคนก็เฮเฮเฮค่ะ
นับไปเมื่อคืนนี้จนถึงประมาณทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งเนี่ย
เจ็ดสิบเอ็ด ลูกนะคะ เออคือลูกแรกในอำเภอรัตนวาปีเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าเห็นพร้อมกันสักประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ใช่
หลังจากนั้นก็เห็นมาเป็นลำดับลำดับเนาะ
แล้วก็ที่บ้านท่าม่วงบ้านตานชุมเนี่ยขึ้นรวมทั้งหมดห้าสิบสองลูก
ที่พุทธอุทยานบ้านน้ำเปก็สิบลูก
บ้านหัวหาดที่ตำบลบ้านเดืออำเภอเมืองหนองคายเนี่ยสามลูก
ส่วนที่อำเภอโพนพิสัยมีบ้างไฟพญานาค
เกิดขึ้นที่หน้าวัดไทยหนึ่งลูก
แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวรอแบบสรุปทั้งหมดก่อนนะ
เพราะว่าคุณทัศนัยไปอยู่ที่จุดที่วัดไทยโพนพิสัย
คุณทัศนัยบอกว่าตรงจุดนั้นเห็นสิบสี่ลูก
เดี๋ยวรอรายงานว่ามันจะมีเพิ่มเติมอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมนะคะ
ทีนี้เรามาปิดท้ายกันหน่อยค่ะพาไปที่อุบล
ที่จุดชมวิวบ้านตามุยตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียม
นักท่องเที่ยวก็มากันทั้งเป็นกลุ่มเพื่อน
เป็นกลุ่มครอบครัวก็มาจับจองพื้นที่รอดูบ้างไฟพญานาคอะค่ะ
ลูกแรกนะผุดขึ้นตอนหนึ่งทุ่มหนึ่งนาที
ด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำโขง
หลังจากนั้นรออีกเก้านาทีค่ะก็คือทุ่มสิบ
มีบ้างไฟพญานาคชุดที่สอง สองลูกเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวได้เฮกัน
แล้วก็ช่วงสองทุ่มสิบนาทีมีรายงานจากจุดชมวิวในสามหมู่บ้าน
ก็คือที่บ้านกลุ่มบ้านตามุยแล้วก็บ้านท่าลงตำบลห้วยไผ่
มีบ้างไฟพญานาครวมทั้งหมดสามสิบลูก
ก็คาดว่าขึ้นต่อเนื่องไม่น้อยกว่าปีที่แล้ว
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเก้าสิบหกลูกนะคะ ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงค่ำคืนนะคะแต่ยัง